จากนกเอี้ยงกลับมาที่แมวอีกรอบหนึ่งครับแมวตัวนี้ตกตึกไปคุณผู้ชมฮะเจ้าของหาวิธีจะช่วยมันขึ้นมายังไงอะ แล้วแมวมันรู้เรื่องด้วยฮะ ค่ะอืม
โนสโนขึ้นมาแล้ว ลงได้ไหม ลงไป ขึ้นมา อะ อะเอาขึ้นมา
เข้ามาจะยกขึ้น เอาเข้ามา อ่า เอานั่งลง

ลุ้นจังหวะแรกนะว่ามันจะเข้าตะก้าไหมก่อน
แล้วจังหวะที่สองคือตอนที่กำลังสาวเชือกขึ้นมา
ใช่ ตะกร้ามันจะคว่ำไหมอะ
โอ้แต่พอเจ้าของเนี่ยก็บอกสโนสโนขึ้นมาลูกขึ้นมา
เก่งมากเก่งมากนี่ขึ้นมาเลยครับ
ขึ้นมาแล้วก็อยู่บนตระก้า
แล้วเจ้าของค่อยดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึง
ตะก้าที่ผูกเชือกที่หย่อนลงไปเนี่ยดึงขึ้นมา
ดอมแล้วตอนที่ดึงขึ้นมันมีจังหวะขอกแขกขอกแขกขอกแขกด้วยนะ
โนก็คงใจคอไม่ดีอะพี่น้ำแข็งอะ

และความแสนรู้ของเจ้าสโนรวมไปถึงชื่นชมเจ้าของ
ด้วยนะเออเจ้าของนี่ก็เก่งเหมือนกันนะ
ค่อยหย่อนลงไปแบบนี้ช่วยเจ้าสโนขึ้นมาได้ครับ
นี่เป็นลิฟต์ส่วนตัวของเจ้าสโนเลยนะ
เป็นลิฟตะก้าเห็นไหมกระเช้าปีใหม่มีประโยชน์แบบนี้ ใช่